คุณผู้ชมเป็นคนเดินเสียงดังไหมเวลาเดินเนี่ย
บางคนเสียงโต๊ะแต๊ะ บางคนมันเดินปุ๊บแล้วคนได้ยินเนี่ยไม่พอใจ ใช่ใช่
คือถ้าเดินในบ้านนะถ้าเดินในบ้านเนี่ยผมก็ดุลูก
บางทีอยู่ชั้นบนเนี่ยเดินลงส้นไงเดินลงส้น
ผมเองก็เคยโดนพ่อผมดุนะถ้าเดินเสียงดังแบบนี้อันนั้นคือในบ้าน
แต่ถ้านอกบ้านเสียงดังมันวัดกันยังไง
หนุ่มคนนี้ไปเที่ยวงานแข่งเรือ ที่สตึกบุรีรัมย์คุณผู้ชมฮะ อ่า
ยุ่งอะไรกับเขาก้าวเดิน
เองอะเดินเบาหน่อยไอ้ฝั่งหนุ่มคนนี้ก็บอกไม่ได้นี่เบาแล้วนะ

เดินดังไหมไม่รู้แต่อักอักนี่คือแบบ ดัง
คือพี่ว่าไม่ใช่หรอก ไม่ใช่เรื่องเดินดังหรอก

ภาพแวดล้อมตรงนั้นมันอื้ออึงกว่าเสียงเดินอีกเออ

เนี่ยหนุ่มสิบหกคนที่ลงไปกองอยู่เนี่ยคุณผู้ชมฮะ
แล้วโดนเตะเน้นที่หน้าเน้นที่หัวครับ
ชาวบ้านแถวนั้นที่เขามาเดินเที่ยวงานแข่งเรือกันเขาก็บอก
พอแล้วพอแล้วหยุดหยุดเถอะหยุดเถอะ
เกิดขึ้นเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ยี่สิบแปด ตุลาคมครับ
เป็นงานแข่งเรือประจำปีที่อำเภอสตึกบุรีรำ

นิ่งเลยนอนโอ้โหคุณผู้ชมหมดสภาพอะ
ทีนี้ตัวน้องคนนี้ที่อายุสิบหกโอ้โหอยู่ที่หน้าแผลเต็มเลย
เล่าให้ฟังว่าผมกับเพื่อนเนี่ย
ไปเที่ยวตามร้านค้าตอนกลางคืนในงานแข่งเรือ
ระหว่างนั้นมีวัยรุ่นอีกกลุ่มประมาณสักห้าหกคน
ผมไม่เคยมีเรื่องกับเขามาก่อนนะ
ก็ฝั่งนั้นมามองหน้าพวกผมลักษณะไม่พอใจ

หลังจากนั้นเดินไปต่อได้ไม่กี่ก้าว
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นห้าหกคนนั้นมารุมผมเลย

เขาเดินมาข้างหลังผมครับ แล้วเขาก็เตะครับ

แล้วก็พูดว่าเดินเบาๆครับ

อืมเขาพูดแค่เนี้ยครับแล้วเขาก็ทืบเลยครับ

คนนี้เป็นเพื่อนของน้องคนที่โดนตืบนะคุณผู้ชมฮะ
แล้วต่อมาเนี่ยตำรวจชุดสืบสวนสภสตึกจังหวัดบุรีรำ
ก็ไปคุมตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุได้แล้วสามคน
ครับ สามคนเนี่ยเป็น เยาวชนอายุสิบหกปี
แล้วก็มีโอ้พกปืนด้วยนะเป็นปืนปากกา
แล้วก็เครื่องกระสุนปืนจุดสองสองจำนวนสามนัด
แล้วก็มีบีบีกันดัดแปลงหนึ่งกระบอก
เนื่องจากว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาโพสต์ภาพอาวุธปืน
หลังก่อเหตุทำร้ายคู่อริครับตำรวจก็เลยไปตามมาได้
โอ้โหนี่ไงคุณผู้ชมฮะเหตุจากการโพสต์ลงโซเชียลนี่แหละ
จากนั้นก็นำตัวพวกคนที่ก่อเหตุไปสอบสวนต่อที่โรงพักครับ
ทีมข่าวก็ได้คุยกับหนึ่งในวัยรุ่นที่ก่อเหตุเขาสารภาพว่า
เออพวกผมทำจริงพี่ผมเป็นคนที่อยู่ในคลิปจริง
สาเหตุทำไมไปทำอย่างนั้นเป็นเรื่องการเดินเสียงดังจริงหรือเปล่า
ฝั่งหนึ่งในวัยรุ่นที่ก่อเหตุเขาบอกว่า
พวกนั้นน่ะสองคนนั้นน่ะเคยมาต่อยเพื่อนผมก่อนผมก็เลยลงมือทำร้ายกลับ
เหมือนเป็นการแก้แค้นแต่ผมก็ไม่ได้หมายจะเอาชีวิตอะไรนะแค่สั่งสอน

เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้รับอันตรายทั้งร่างกายและจิตใจ

แล้วก็เข้าสู่กระบวนการคดีเด็กและเยาวชนต่อไป
สุดท้ายฝั่งที่โดนกระทืบ

ฝั่งนั้นแค่มาบอกว่าก็เดินเสียงดังไป
แต่อีกฝั่งนึงบอกว่าเคยไปทำร้ายเขามาก่อนนะ